นี้ก็คาดกันว่าน่าจะเกิดจากการหลับในการไม่พร้อมในการขับรถเนี่ยค่ะ
ขับประสานงารถบรรทุกพ่วงอย่างจัง
แล้วก็คือขับไปอยู่ในเลนของเขาด้วยค่ะ
คือเป็นการประสานงาอย่างจังเลยคุณนัทพงศ์
แล้วถ้าเป็นรถพ่วงเขาจะหลบยังไง
เขาอยู่ในเลนของเขาเขามาแบบนั้น
รถตู้ทึบคันนี้รถกระบะคันนี้คือ
สังเกตว่าไปอยู่ในเลนของเขา ครับ
ก็คลิปนี้พอปรากฏไปในโลกออนไลน์

ไปอยู่ในเลนส์คนอื่นแบบนี้เนี่ย
คือคนขับอาจจะเมาหรือเปล่าหรือหลับใน

ก็เลยไม่รู้ว่ารถตัวเองเนี่ยเบี่ยงไป
เบี่ยงไปอยู่ในเลนส์คนอื่นแล้วแล้วตรงนี้มันเหมือนกับเป็นถนน

พอไปอยู่อีกฝั่งนึงอีกฝ่ายนึงมาก็
เรียกว่าก็ยากที่จะหลบเลยนะคะ
เสาไฟส่องสว่างริมทางก็น่าจะถูกชนล้มไปด้วย
ปรากฏว่าคนขับรถกระบะคันนี้เป็นผู้ชาย

เนี่ยค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่ต้องบอกว่า
ประสานงากันเต็มเลยนะคะ